ปิดท้ายกันที่การแข่งขันเรือยาวประเพณีที่ท่าน้ำนนจังหวัดนนทบุรีนะครับ
กรบดินทรเทพยวรางกูล
พธรรมรัฐเอเสื้อสีเขียวนะครับพบกับเจ้าแม่ประดู
ปรากฏว่าเรือเทพธรรมรัฐเองนะครับอาศัยพละกำลังที่เหนือกว่าครับพายเข้าเส้นชัยก่อนทั้งสองรอบนะครับ
ก็คว้าแชมป์ในประเภทนี้ไปครองพร้อมกับรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปนะครับ
แล้วก็เงินรางวัลสามแสนบาทส่วนเจ้าแม่ประดูทองรองแชมป์ได้ไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
ส่วนในประเภทสามสิบฝีพายนะครับรอบชิงชนะเลิศครับ
ธิดาจันเจ้าลงประชันความเร็วกับข้าวหงทองอินทนัทนะครับ
ผลปรากฏว่าเป็นธิดาจันเจ้าครับที่พายเข้าเส้นชัยก่อนทั้งสองเที่ยวนะครับ
ก็คว้าถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมกับเงินรางวัล หกหมื่น บาทครับ